เหตุการณ์น่าตกใจนะคะแม่ค้าร้านขายรองเท้าที่จังหวัดนครราชศรีมานะคะ
คือขายรองเท้าเป็นลักษณะคือเป็นกอง ส่วนที่ยังไม่ได้ขายนะ
เขาบอกว่าตอนนั้นนั่งอยู่เห็นรองเท้ามันขยับได้
พอหันไปดูจริงอ้าวเอาไม้เขียดูข้างในเป็นงูค่ะ
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาจับให้หน่อยนะคะ
เป็นเจ้าหน้าที่ฮุกสามหนึ่งไปเจองูตัวนี้ค่ะ
เป็นงูเหลือมยาวกว่าสองเมตรนะคะ
เจ้าของร้านขายรองเท้าในปั๊มปตทเลิศสวัสดิ์ตำบลลาดบัวขาว

บอกว่าไปเจองูเหลือมซุกอยู่ในกองรองเท้าในร้านของตัวเองเนี่ยนะคะ

งูเหลือมตัวนี้ความยาว สองจุดห้า เมตรซุกอยู่ในกองรองเท้า
ช่วงที่เจ้าหน้าที่ไปจับเนี่ยยังมีลูกค้าอยู่นะคะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้อุปกรณ์ออกมาจับงู
แล้วก็ลากออกมาที่หน้าร้านใช้เวลาแค่สิบนาทีเท่านั้นนะคะ

จากการสอบถามเจ้าของร้านชื่อว่านางจำปานาบำรุง
บอกว่าตอนที่เข้ามาเปิดร้านยังไม่พบอะไรผิดปกติ
จนกระทั่งเห็นกองรองเท้ามันขยับขยื่นเอง
ก็เลยสงสัยนะคะแล้วก็ไปค้นดู
เอาไม้เขียดูซ้ำอีกทีปรากฏว่าเป็นงูเหลือมค่ะ
ขดอยู่ในกองรองเท้าตกใจมาก
ตอนแรกวิ่งออกมาจากร้านก่อนนะคะมาตั้งสติก่อน
หลังจากนั้นก็เลยไปหยิบโทรศัพท์มือถือ
แจ้งกู้ภัยให้เข้ามาจับงูให้หน่อยนะคะ
มาได้ก็ใส่กระสอบตามระเบียบแล้วค่ะใส่กระสอบ
แล้วก็ไปปล่อยในแหล่งธรรมชาติต่อไปนะคะ